คุณผู้ชมคะอย่างที่เกริ่นไว้พาไปสหรัฐอเมริกาเลยที่สวนน้ำซีเวิลด์
กำลังไปดูโชว์โลมาอยู่ดีเขาก็กระโดดกันไปกระโดดมาดูแสนรู้
สักพักรู้สึกจะแสนรู้มากไปหน่อยแล้วเพราะว่ากระโดดขึ้นมา
คาบงับเอา ไอแพด ในมือนักท่องเที่ยวที่ถ่าย
นี่ไง ไอแพดสีชมพู
ไม่รู้ว่าสีมันทำให้เขาเห็นชัดหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
แต่กระโดดขึ้นมาเขาก็คาบไปเลยนะคะ
หลายคนมองอาจจะรู้สึกว่าเออเป็นคลิปที่ตลกดี
แต่จะบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมของสัตว์ที่ผิดปกตินะคะ

ในเมืองออแลนโดรัฐฟลอริดาของสหรัฐค่ะ
ก็อย่างที่เห็นพุ่งขึ้นมางับ ไอแพด ไปจับมือก็ทำให้ ไอแพด เนี่ยตกลงไปในน้ำ
นักท่องเที่ยวหญิงคนนี้เขาก็ตกใจนะเขาก็รีบคว้าไอแพดขึ้นมาจากน้ำค่ะ
โดยขณะเกิดเหตุเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนเลยที่ยืนออกันอยู่บริเวณสะโลมา
และทุกคนก็ใช้อุปกรณ์ต่างในการถ่ายรูป
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็ใช้ ไอแพด คุณดู มันมันดูงับแบบ รู้ อะ เออไม่ใช่เหมือนกับว่า สะบัดโดนหรืออะไร คือตั้งใจ ขึ้น ไปงับ
นี่คือเขาตั้งใจงับเลยไม่รู้ว่าเข้าใจว่าเป็นอาหารหรือเปล่า
เขาบอกเลยนะว่าการที่โลมามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
แสดงถึงความไม่ปกติของโลมาที่ถูกเลี้ยงในพื้นที่ปิดค่ะ
คือปกติแล้วโลมาเนี่ยเขาอยู่ในทะเลเขาก็อยู่ตามธรรมชาติ
เขาไม่สนใจหรอกมนุษย์ไม่สนใจต่อสิ่งเล้าต่างด้วย
และที่สำคัญโลมาเป็นสัตว์ที่ปกป้องผิวหนังของตัวเอง
เพราะว่ามันต้องใช้ผิวหนังในการสัมผัสแรงดันของน้ำ
ซึ่งมีความจำเป็นต่อการเคลื่อนไหวเป็นฝูงค่ะ
แต่การที่จู่มันขึ้นมาจากน้ำแล้วมาสัมผัสกับสิ่งต่าง
ที่จะเสี่ยงให้ผิวหนังถลอกหรือเป็นแผล
นี่เป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติมากๆของโลมาเนี่ย
ตัวเขาก็โดนเข้ากับขอบด้วย
ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและพนักงาน

ยืนยันนะคะว่ามีพนักงานคอยดูแลความปลอดภัย
แล้วก็เตือนนักท่องเที่ยวไม่ให้นำสิ่งของมีค่าไปใกล้สระน้ำตลอดค่ะ
แต่น่าศึกษาต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้น